ตลอดตลาด

เช้าวันจันทร์แบบนี้มาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรากันนะคะ

หมูเนื้อแดงวันนี้นะคะยังคงที่นะคะอยู่ที่สองร้อยห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สะโพกไก่ค่ะเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหก บาทต่อฟองนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะจ๊ะ
มาดูราคาของผักกันหน่อยอาจจะมีขึ้นลงบ้างนะคะ
ผักกาดขาวอยู่ที่สิบเจ็ดบาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนค่ะแปดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่แปดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า